เหตุการณ์หนึ่งน่ากลัวมากให้คุณผู้ชมดูคลิปไปพร้อม

เพราะว่าคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมาเตือนภัยกัน

เขาบอกว่าเตือนภัยชาวรังสิตปฐุมสายไหมคุณ
มาจี้มาปล้นกันดื้อเอาปืนมาจ่อหัวคุณ

ใช่เขาบอกใครที่ชอบซักผ้ากลางคืน
เมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบแปด ตุลาเวลา ห้าทุ่ม
ลูกบ้านสายไหมถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์
เหตุเกิดที่ร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญถนนรังสิตนครนายกซอยสิบหก
ท้องที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
แฮชแท็กยังจับคนร้ายไม่ได้
คุณผู้ชมน่ากลัวมากนะครับ

ปรากฏว่ากำลังซักผ้าแล้วก็รอผ้าอยู่แบบนี้
แล้วนั่งกินข้าวอยู่ปรากฏผู้ชายคนนี้คุณ
เดินอาดเข้ามาแล้วก็สั่งแบบนี้ก้มหน้าไป
แต่ส่งเงินมาส่งของมีค่ามาทั้งหมด

ที่สาวหล่อโดนขอไอ้กระเป๋าที่คาดหน้าอก

แต่มีเอกสารรถเป็นเอกสารส่วนตัว
คนร้ายพยายามจะเอากระเป๋านี้ให้ได้
ก็เลยชักปืนขึ้นมาจ่อหัว
จังหวะที่ชักปืนขึ้นมาจ่อหัวเนี่ย
ทั้งสองคนตื่นตกใจอย่างไร
ทีมข่าวของเราไปสอบถามผู้เสียหายให้นะครับ